แล้วกว่าที่จะเจอเจอกันแล้วก็รู้ว่า
ที่มากบดานอยู่ที่ไทยเนี่ย

มันเริ่มต้นจากรอยสักของเขานะคะ

แล้วก็มีข้อมูลล่าสุดจากคนที่เขา

ตรวจสอบข้อมูลจากทางญี่ปุ่นแล้ว
ไม่ได้เป็นระดับหัวหน้าแก๊งระดับใหญ่โตอะไรนะ

เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับท่านผู้ชมครับ

สมาชิกแก๊งที่มาอยู่ที่ไทยเนี่ย
แล้วก็ถูกจับกลุ่มได้นะครับ

วันนี้ตำรวจของไทย
แล้วก็ตำรวจญี่ปุ่นก็เลยลงพื้นที่

ลายศักดิ์นี่พร้อยเต็มตัวเลย
แล้วก็ประเด็นเนี่ยนะคะทางตำรวจบอกว่า

มันเริ่มต้นจากรูปนี้ใช่ไหมมันเริ่มต้นจากรูปนี้จริง

ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเป็นคนที่หลบหนีคดีมาเมืองไทย

แล้วคุณลุงคนนี้โอ้โหลายศักดิ์นี่แบบแม่มัน

ก็เลยถ่ายรูปลุงแล้วก็โพสต์ไป

ล่าสุดคนโพสต์ก็ออกมาขอโทษนะคะ

การที่ เอาคนผิดนะฮะเข้าสู่กระบวนการด้วยนะครับเอาเริ่มต้นไปดูที่ลบบุรี
จากเหตุการณ์ล่าสุดวันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ทุกภาคส่วนแล้วครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

นายชิเงฮารุชิราอิ

ซึ่งเป็นแก๊งยากูซ่าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
นี่คือภาพที่ถูกตำรวจคุมตัวไปชี้จุด
บริเวณโรงศรีอยู่ในตัวเมืองลบบุรี
เนื่องจากเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เจ้าตัวมาทำงาน
มาพักอาศัยมากบดานอยู่ที่นี่
เพื่อหนีการจับกลุ่มของตำรวจจากญี่ปุ่น
นายชิเงฮารุชิราอินะครับ
ได้ก่อเหตุฆาตกรรมนายคาซูฮิโกะคาซูฮิโกโอโตเบะนะครับ
เป็นรองหัวหน้าแก๊งคามิยะซึ่งเป็นแก๊งคู่อริกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
นายชิเงฮารุบอกว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว
ก็หนีมากบดานที่ไทยมาขอเฮียกบ
ซึ่งเป็นเจ้าของโรงศรีพักอาศัยอยู่ที่นี่ที่ลบบุรีนะครับ
มาทำงานแบกข้าวสารแลกกับค่าที่พักและค่าจ้าง
แต่ว่าก็ถูกนายจ้างไล่ออกคุณเขียนมาสอน
เพราะไม่มีใบอนุญาตทำงาน
เพราะว่าคุณหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปอีกจุดหนึ่ง
เป็นจุดป้อมยามของศาลเจ้าแม่ลูกศรอยู่กลางเมืองลบบุรี
หลังจากถูกไล่ออกจากโรงศรีมาแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นที่รู้จักมักคุ้นสนิทสนมกันอยู่ก็มา

เล่นหมากรุกกับคนเท่าคนแก่นะครับเนี่ยนะครับ

นายชิเงฮารุมาพักอาศัยอยู่แถวนี้ครับ

ทีมข่าวตรวจสอบภายในที่พักแถวนี้
ก็ไปเจอข้าวของเครื่องใช้หลงเหลืออยู่ในป้อมยามด้วยนะครับ
ตำรวจก็ให้นายชิเงฮารุเล่นหมากรุกกับชาวบ้านที่ใกล้ชิดให้ดู
บางส่วนก็ยอมรับกับทีมข่าวว่าโอ้โหตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย
ก็ดูเป็นคนจิตใจดีนะเป็นที่รักใคร่ของคนในชุมชน
คิดเลยว่าจะเป็นแก๊งยากูซ่าที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วมาอยู่ที่นี่
ค่ะคือคนในพื้นที่ก็เห็นมานานเป็นสิบปีอะค่ะ
แล้วพอเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยนะชาวลบบุรีคนในพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม

พอเป็นคนญี่ปุ่นก็ตั้งฉายาเรียกให้ว่าเป็นลุงโกโบริเนี่ยค่ะ

พอย้อนกลับไปดูนายชิเงฮารุคนนี้นะคะหรือลุงโกโบริของคนในพื้นที่เนี่ย
หนีจากญี่ปุ่นมานานเป็นสิบปีแต่สุดท้ายมาตายน้ำตื้นจากภาพภาพนี้
จากโซเชียลมีเดียค่ะคุณผู้ชม
สิงหาคมปีที่แล้วมีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพคุณลุง
แล้วก็อธิบายภาพว่าโหลุงเนี่ยเป็นไอดอลผมโตขึ้นผมจะหล่ออย่างลุงปะครับ

ชื่นชอบชื่นชมในรอยสักของคุณลุงไง
พอภาพนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลคนก็ไปชื่นชมนะคะ

บางคนก็เลยไปตอบว่ารู้จักลุงคนนี้บ้านอยู่ลบบุรีเป็นคนญี่ปุ่น
เมียลุงเล่าให้ฟังหนีพวกยากูซ่ามาอยู่เมืองไทย
ไม่เชื่อสังเกตนิ้วก้อยลุงสิก็น่าจะรู้นะว่าของจริงหรือของปลอม
ก็ขอให้มองเป็นศิลปะนะอะไรก็สวยงาม
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นไง ไปให้ข้อมูลเพิ่ม
นิ้วก้อยที่ให้สังเกตคือนิ้วก้อยแบบถูกตัด
บั่นไปใช่ปลายนิ้วก้อย
ใช่ค่ะก็เลยรู้เลยอยู่ลบบุรี
มีเมียเป็นคนไทยแล้วก็เนี่ยเป็นยากูซ่า
จากเฟซบุ๊กนี่แหละคุณผู้ชมลุงจบเหเลยนะคะ

สำนักงานกลางตำรวจสากลโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ประสานมาที่ตำรวจไทยให้ตามจับนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยก็ไล่เช็คเลย
สตมกระทรวงการต่างประเทศ
เช็คยังไงก็ไม่เจอว่าผ่านด่านเข้ามาในเมืองไทย

บังเอิญไปเจอภาพเมื่อสักครู่อะค่ะคุณผู้ชมในโลกโซเชียล อ่า
คือภาพมันมีคำว่าศักดิ์ให้เด็กมันดู
แล้วก็รอยสักเนี่ยก็ลองเปรียบเทียบดู

อ้าวมันใช่ผู้ต้องหาที่เขาตามตัวนี่
ใช่ผู้ต้องหาที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่นี่
ก็เลยประสานไปเลยที่ตำรวจสืบสวนจังหวัดลบบุรี
ก็แกะรอยมาเรื่อยจนจับตัวได้
คือจับตัวได้คาวงหมักรุกอะค่ะ

สำหรับนายชิเงฮารุชิราอิหรือว่าลุงโกโบลินะครับ

แล้วก็ถอดเสื้อโชว์รอยสักนะฮะอ่า

ตามรายงานก็คือเดินทางมาจากท่ากาศยานคันไซของญี่ปุ่น
เข้ามาไทยเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
เท่ากับว่ามาอยู่ไทยนี่สิบสามปีแล้วนะครับ

ชื่อว่านางวิไลวันชิราอินะครับ

ก็คือนายชิเกฮารุนะครับเป็นระดับหัวหน้าองค์กรอาชญากรรม

คนแรกก็เป็นคนไทยนะครับจดทะเบียนสมรสกันที่ญี่ปุ่น
ส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกัน
จดทะเบียนสมรสกันที่เมืองไทยแล้วก็แยกกันไปนะครับ
ภรรยาจะเรียกนายชิเงฮารุว่าชิไร

สมัยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ

ก่อคดีฆ่าสถานเมืองร่วมกับพวกอีกเจ็ดคน
ฆาตกรรมนายคาซีฮิโกโอโตเบะ
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าแก๊งองค์กรหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นแก๊งคู่อริกันนะครับ
โดยวิธีการสังหารอาริของแก๊งของนายชิเงฮารุนั้นก็โหดเยี่ยมมาก
ก็คือการใช้ปืนยิงที่ศีรษะเหยื่อสองนัดซ้อน

เรื่องนี้สารอาญาญี่ปุ่นออกหมายจับเอาไว้นะครับ
ก็เลยต้องหนีมากบดานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
ตลอดสิบสามปีก็มาอยู่ที่ลบบุรี
ชีวิตประจำวันก็คือเป็นลูกจ้างขนข้าวขนของ ขนของขึ้นรถที่โรงศรีนะครับ
มีหน้าที่ในการที่จะไปเก็บเงินอ่า
ไปช่วยงานเขาเพื่อจะเก็บเงินเล็กน้อยเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ช่วงที่ตำรวจเข้มงวดกวดขันเรื่องจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว
เจ้าของโรงศรีก็ให้ออกนะฮะ
เพราะว่ากลัวถูกจับเนื่องจากไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ก็เร่ร่อนมาอาศัยที่ศาลเจ้าแม่ลูกศรกลางเมืองลบบุรี
มากินนอนอยู่ที่นี่สองถึงสามปีแล้วคุณเขียนมาสอน ค่ะ

ก็ยึดอาชีพเก็บกวาดทำความสะอาดสรรเจ้า
ทางกรรมการสรรเจ้าก็เห็นว่าเอามาช่วยงานสรรเจ้าก็สงสาร
นะครับก็ให้เงินบ้างเล็กน้อยเป็นค่าตอบแทน
กิจวัตรประจำวันก็มานั่งเล่นหมักรุกตอนเย็น
ที่ลานหน้าสารลูกศร
มีกวนขกมากรุกประจำของแกอยู่นะครับ
ที่สำคัญก็คือทุกคนก็รักไข้นั่นแหละ
ก็เห็นว่าเป็นคนต่างชาติใจดีคนญี่ปุ่น
เพราะไม่มีใครรู้มาก่อนนี่ว่าเขาเป็นแก๊งยากูซ่า
ค่ะ จนแล้วแกก็ ทำความสะอาดอะไรต่ออะไรทุกคนเห็น ที่กรรมการศาลเนี่ยเขาเห็นว่าแกเป็นคนดีคนขยันไม่มีพิษมีภัยอะไรใครเสร็จแล้วแกก็ขึ้นไปกวาดที่ศาลนั่นบ้างอะไรบ้าง
แกทำดีคนก็ชอบแกเขาก็มี เอาผ้ามาให้ผ้าห่มมาให้ ของจริงมาให้
เดินถอดเสื้อแล้วก็เห็นมือซ้ายเนี่ย
ซ่าดีกว่าเนี่ยแต่เขาก็ไม่สนใจอะไรนะ
แล้วบอกเฮ้ยเป็นยากูซ่าแต่นี้ก็เรียกว่า หนักๆมาก็เรียกกันโกโบริโกโบริเออญี่ปุ่นเฮ้ยโกโบริมั่ง
ใช้อะไรนี่นะแต่ผมเนี่ยเคยเรียกเขาเพราะเคยอ่านหนังสือดู อืมลุงโกโบริ เรื่องคู่กรรมเห็นเป็นคนญี่ปุ่นก็เรียกลุงโกโบริ ครับ
ลุงโกโบริมีภรรยาเป็นคนไทย

นะคะชื่อว่าคุณอริสราอรันเวชพันธ์

หวังว่าจะได้วีซ่าไปอยู่ญี่ปุ่น
แต่ก่อนคนไทยไปญี่ปุ่นขอวีซ่ายากมาก

เนี่ยค่ะก็หวังว่าจดทะเบียนสมรสจะได้ไปอยู่ญี่ปุ่นได้
ยืนยันว่าตลอดเวลาไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน
เรามีเสียงของอดีตภรรยานะคะ

แต่รอบๆว่าอยู่เมืองไทยเห็นเขาเขามาที่นี่

เขาไม่ได้อยู่กับเราเลยเขารู้ สามีดิฉันเขาก็รู้จักสามีฉันเป็นคนญี่ปุ่น อยู่ แต่ป้าเคยไปอยู่ญี่ปุ่น แล้วขอจดทะเบียนกับเขาเพื่อวีซ่า ใช่เอาวีซ่าเฉย แล้วนายชิเงฮารุที่มากบดานอยู่ที่ลพบุรี

นักศึกษาฝึกงานของไทยรัฐทีวี
ชื่อว่านายปียบุตรปานดีนะครับ

บอกเคยเล่นหมักลุกด้วยกันด้วยนะครับ

นายชิเงฮารุเนี่ยเล่นหมักรุกด้วยกันบ่อยนะครับ

นายชิเงฮารุเคยทำงานที่โรงศรีนะครับ

วาดขยะถูพื้นล้างกรงสุนัข

นายชิเงฮารุก็ไปอยู่ที่ศาลลูกศรนะครับ

บอกว่าปกติก็ยังจะมักซื้อปาท่องโก๋ไปให้นายชิเงฮารุกินอยู่บ่อยๆนะ ถ้า ไม่เป็นข่าวก็ไม่รู้นะครับว่านี่คือหนึ่งในแก๊งยากุซ่าเพราะปกติเขาก็ดูจิตใจดีนะครับอืม
มีแต่คนรักส่วนเรื่องนี้ก้อยข้างซ้ายก็สังเกตเห็น

ค่ะ โอ้เมื่อก่อนผมเรียนอยู่แถวนั้นก็

เมื่อก่อนผมเห็นคุณลุงอยู่แถวซอยโกษาจะเป็นแบบว่า
แกจะมีจะมีเจ๊หอพักชื่อเจ๊จิ๋ม
ครับ อันนั้นอาจจะเป็นภรรยาคุณลุง
แต่ว่าหลังผมก็เห็นคุณลุงออกมาอยู่แถว

น่าจะใช่แล้วก็แบบว่าลุงก็จะมาอยู่แต่แถวนั้น
คือแบบเหมือนแยกทางกับเมียหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ
แต่ลุงแกเป็นคนดีเป็นแบบนิสัยดีอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้
เห็นเขาจะชอบให้ลุงทำงานอะไรอย่างนี้ครับ

คนแถวนั้นบางคนลุงบางท่านก็เรียกลุงว่าเป็นคุณลุงโกโบริ

ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าคุณลุงเป็นคนญี่ปุ่น
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาทำความรู้จักกับแก๊งยากูซ่ากันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาทางไลน์ว่าอยากจะรู้จักว่า
แก๊งยากูซ่ามันคืออะไรแก๊งไหนยังไง
นะคะแก๊งยากูซ่ายามากุชิกุมิเป็นองค์กรยากูซ่าที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น
รวยที่สุดเป็นหนึ่งในแก๊งอาทยากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ
ชื่อของแก๊งเนี่ยมาจากชื่อของคนก่อตั้งที่ชื่อว่าฮารุกิชิยามากุจิ
มีตำนานมาเป็นร้อยปีค่ะก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่สองนู่นนะคะ ครับ
ข้อมูลของหน่วยงานตำรวจแห่งชาติของญี่ปุ่นบอกว่า
แก๊งนี้มีสมาชิกประมาณ สองหมื่น คน แล้วก็มีสมาชิกสาขาอีกประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
เมื่อ สิบ ปีก่อนรายได้ของแก๊งนี้นะคุณผู้ชม หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
ส่วนใหญ่มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นค่ะ
การพนันอุตสาหกรรมขายบริการทางเพศการลักลอบค้าอาวุธลักลอบค้ายาเสพติดปั่นหุ้น
ทำหนังโป๊เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตคือผิดกฎหมายแบบครบวงจรนะคะ
เขาก็ขยายเครือข่ายไปหลายเมืองแล้วก็มีลูกข่ายกระจายอยู่หลายประเทศในเอเชีย
รวมถึงในสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็เห็นรอยสักก็ก็เนี่ย
มันมีความหมายนะแต่ละรอยแต่ละลายเนี่ยค่ะ
เชื่อว่าทุกท่านก็ต้องเอ๊ะแล้วทำไมแก๊งยากูซ่าต้องศักดิ์นะฮะ
รอยสักเนี่ยที่เห็นก็จะเป็นภาพนักรบหรือว่าสามุไร

ส่วนตัวอักษรทางซ้ายมือเป็นชื่อกลุ่มสังกัดนะฮะ
โดยปกติแล้วแก๊งยากูซ่านิยมที่จะสักรอยสักเอาไว้
แต่ว่าแต่ละแก๊งก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
สิงโตมังกรปลาคาฟยักษ์ดอกสากุระ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงเข้มแข็งดุดันหน้าเกรงขามอะไรพวกนี้นะครับ
รวมถึงการศักดิ์ก็ยังเป็นการปฏิญาณตนว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่

เพราะการศักดิ์ถือเป็นสิ่งต้องห้ามในสังคมญี่ปุ่นนะครับ
คนที่ศักดิ์แล้วทีนี้คุณจะเหมือนกับถูกตราไว้เลย
ว่าคุณคือแก๊งนักเลงแก๊งยากูซ่าอะไรอย่างนี้นะครับ

มีข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะจากคนใช้เฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าธนากรเป็นล่ามคนไทย

เขาก็แปลข่าวนี้ จากภาษาญี่ปุ่นมา เป็นภาษาไทยอืม ครับ
แล้วก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คของเขาว่า
ข้อมูลของเขามันขัดแย้งกับสื่อมวลชนของไทย

เอาเหรอฮะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าจริงคุณลุงคนนี้
ที่จับได้ที่ลบบุรีเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าแก๊ง
ไม่ใช่แม้กระทั่งหัวหน้าสาขาของแก๊งยากูซ่า
ยามากุจิกูมิ เป็นเพียงสมาชิกธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ครับ
เพราะว่าได้โทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนที่เป็นทนายความชาวญี่ปุ่นมาแล้ว
เขายืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลุงคนนี้เป็นสมาชิกระดับปลายแถว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลุงเขาหนีออกมาจากญี่ปุ่น
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าที่ตำรวจไทยจับได้
เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะไม่รู้ว่าที่ตำรวจไทยจับได้เนี่ย
สอบสวนแกเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
แต่ตัวคุณธนากรเนี่ยที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยเขายืนยันว่า
หัวหน้าแก๊งอะไรจะตกอับแบบนี้

มีลูกน้องที่พร้อมจะทำงานพร้อมจะตายแทนเยอะเลย
หัวหน้าแก๊งจะไม่จับปืนหรือลดตัวไปฆ่าคนด้วยตัวเอง

คือสั่งตายจากสำนักงานใหญ่แล้วให้ลูกน้องไปทำ
ดังนั้นคนที่ลงมือไปฆ่าคนอื่นไม่ใช่หัวหน้า
เป็นลูกน้องที่ถูกสั่งมาอีกทีให้ไปทำ
ลุงโกโบริก็คงจะเป็นแค่พวกลูกน้องที่ถูกสั่งให้ไปฆ่าคน

ล่ามชาวไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ส่วนเรื่องของคดีความต่างของ
นายชิเงฮารุชิราอินะครับล่าสุดครับ
มีรายงานว่าสารจังหวัดลบบุรีมีคำพิพากษากรณีของนายชิราอิ
ชิเงฮารุชิราอินะครับผู้ต้องหาในคดี
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
การอนุญาตสิ้นสุดเป็นคนต่างด้าว
ที่พักอาศัยต่อเจ้าพนักงาน
ซึ่งไม่ได้แจ้งอย่างถูกต้องนะครับ
สารจังหวัดลบบุรีสั่งปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และถือว่าคดีที่ประเทศไทยสิ้นสุดแล้ว
เพราะคดีที่ประเทศไทยของคุณก็คือหลบหนีเข้าเมือง

ใช่นะครับตอนนี้ก็จะให้ตำรวจไทยให้ตม.
นำไปสู่กระบวนการผลักดันกลับประเทศ
ว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ก็จะมาดำเนินการเรื่องของการจัดซื้อตัวเครื่องบิน
แล้วก็ส่งตัวกลับไปดำเนินคดีต่างที่ญี่ปุ่นต่อไป